กันที่ข่าวนี้เลยค่ะอุณหภูมิความร้อนความแซ่บเนี่ยแบบต้องขอพักหนึ่ง

อะไรจะเป็นการที่เขาบอกว่าอยู่บ้านเก่าแล้วออกไปบ้านใหม่

ไม่รู้จักบุญคุณนะฮะก็คือแพนเค้กแล้วก็ใหม่ดาวิกา

ทำให้มีผลทันทีเลยซึ่งเดิมเนี่ยทั้งคู่จะสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดวันที่

โดยนางเอกสวยเลือกได้ใหม่ดาวิกา
ผู้จัดการส่วนตัวเปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกนะครับ

หลังจากที่เป็นนักแสดงในสังกัดวิกหมอชิดเจ็ดปีค่ะ
เนื่องจากว่าอยากลองเปลี่ยนบรรยากาศการทำงาน

ใหม่ดาวิกาเป็นพรีเซนเตอร์ก็เยอะ
งานละครไม่ค่อยรับนะแล้วก็เล่นภาพยนตร์ด้วย

ออกมาไม่กี่ฉากแต่ว่าสยบใจคนทั้งประเทศ

เขาบอกว่ายินดีร่วมงานกับทุกค่ายนะครับ
แต่ยืนยันว่าตอนนี้ไม่ได้มีช่องไหนทาบทามให้เซ็นสัญญานะ
รวมไปถึงปฏิเสธด้วยที่เมาส์กันแรงเหลือเกิน

ค่าตัวช่องสามดึงไปให้สามสิบล้านบาท

ก็ปฏิเสธทุกข้อที่แบบเมาส์กันเลย
รวมไปถึงขอยอมรับกระแสวิพากษ์วิจารณ์
กล่าวหาว่าลืมบุญคุณช่องที่ปลูกปั้นให้มีชื่อเสียง

หากว่าการตัดสินใจในการทิ้งวิกเจ็ดสีครั้งนี้
อาจจะทำให้แฟนคลับหลายคนนั้นผิดหวังในตัวเธอค่ะ

มันมันแปลว่ามันต้องมีที่ไปแล้วหรือว่าอะไรยังไง
แต่อันนี้เราขอใช้คำว่าเป็นนักแสดงอิสระ
เพราะฉะนั้นแปลว่าน้องสามารถร่วมงานได้กับทุกที่

อยากให้น้องได้ลองเขาเรียกว่าเปลี่ยนบรรยากาศทำงาน
ไปไปดูบ้างอะลอง

ใหม่รู้ว่าบ้านหลังแรกที่ใหม่ไป
และเป็นบ้านหลังแรกที่ให้โอกาส
ให้ใหม่ได้มีตรงนี้ให้ได้มีหน้าที่การงานตรงนี้ค่ะ
ดังนั้นใหม่ไม่ลืมอยู่แล้วพระคุณครั้งนี้มันเป็น
มันเป็นพระคุณที่ยิ่งใหญ่
มันไม่มีทางลืมแน่นอน
คำพูดเนรคุณอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ามันเป็นเรื่องเรื่องปกติอยู่แล้ว
ที่ที่ต้องโดนเพราะว่า
ก็เชื่อว่ามันต้องมีคนที่รับไม่ได้
และคนที่ผิดหวังกับคำตอบของของของเราอยู่แล้วนะครับ

เพราะว่าคิดซะว่ามันเป็นเสียงรอบข้างที่เรานะ
คือใหม่โดนโดนอะไรแบบนี้มาเยอะมากแล้วค่ะแล้วก็ผ่านมันไป
เพราะว่ากำลังใจดีแล้วก็อย่างที่บอกว่าคำสอนที่ว่า

เอาจริงมีคุยไว้ค่อนข้างเยอะมาก
แต่ว่ายังไม่ได้สรุป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ยังไม่มีผู้ใหญ่ท่านไหนมาพูดถึงเรื่องการเซ็นช่อง

แล้วกับข่าวที่ว่าช่องสามให้ค่าขนมน้องใหม่สามสิบล้าน อุ้ยตาย

ด้วยยุคนี้ไม่น่าจะมีใครที่แบบใช้เงินขนาดนั้นนะ
เราว่ามันอันอย่างนี้ก้าวว่ามันก็มันเกินไปอะไม่ไม่มีค่ะ
คุณใหม่ดาวิกานี่นะก่อนหน้านี้ก็โดนกระแสมาแล้ว
เรื่องของการเปลี่ยนผู้จัดการส่วนตัวจากคุณเอมาเป็นคุณกล้าว
เชื่อว่าโดนกระแสนี้เดี๋ยวเธอก็ผ่านไปได้นะคะ
ถูกต้องและตอนนี้ใบหน้าปรากฏอีกหนึ่งท่านแล้วนะคะ
สำหรับนางเอก สาว รุ่น พี่ แพนเค้ก เขมนิจ นั่นเอง ก็อาจจะได้ งาน โอ อี ซีเนี่ยเป็น จุด จุดเริ่ม ต้นนะ

บอกว่าเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่
และถึงแม้ว่าจะหมดสัญญากับต้นสังกัดเดิมแล้ว
แต่ว่าก็ยินดีร่วมงานแล้วก็ช่วยเหลืองานตามเดิมนะคะ
ยืนยันว่าตอนนี้ก็เป็นนักแสดงอิสระ
ยังไม่มีการเซ็นสัญญากับค่ายใหม่
ส่วนเรื่องที่โดนชาวเน็ตจวกแรงว่าลืมบุญคุณ
เจ้าตัวบอกว่าไม่ซีเรียส
แล้วก็ขอส่งกำลังใจให้ดาราสาว
รุ่นน้องที่โดนกระแสพร้อมกันด้วยคุณใหม่ดาวิกา
ก็เรียกได้ว่าโดนวิจารณ์หนักเรื่อง
ไปร่วมงานช่องกับเจ้าตัวด้วยค่ะ
ก็ถ้าเราจะมีโอกาสได้ เรียนรู้
เติบโตขึ้นในอีกระดับหนึ่งอะไรอย่างนี้

เราก็เลยลองลองในเส้นทางตรงนี้ดูนะคะว่า
ถ้ามีโอกาสอะไรที่แพนสามารถทำประโยชน์ให้กับช่องได้
ยังได้ทำงานให้กับช่องหรือมีผลงานต่างที่ช่องให้โอกาสเรา

ทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง

เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราได้รับโอกาสดีจากทางช่องมาโดยตลอด
แล้วก็ตั้งแต่เริ่มวันแรกเลย
ตั้งแต่ประกวดไทยซุปเปอร์โมเดลมาจนทำทุกอย่างเนี่ย
ทุกอย่างก็มีวันนี้
เพราะว่าจริงแล้วช่องให้โอกาสมาโดยเสมอนะคะ
เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่เราจะลืมในส่วนนั้นอยู่แล้ว
ทุกอย่างคงเดี๋ยวเริ่มหลังปีใหม่
เดี๋ยวเราก็คงเริ่มมีกำหนดการอะไรที่ชัดเจนกันอีกทีหนึ่งค่ะ

ก็จริงแล้ว ก็แล้วแต่คนมองมากกว่าค่ะ
ความรู้สึกของหลายๆคนที่เขาเรียกว่าติดตามผลงานกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็จะนานาจิตตังมันก็หลากหลายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ให้กำลังใจน้องผ่านสื่อแล้วกันอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่จริงแพนว่าก็คงไม่ได้มีอะไรค่ะ